เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์ที่มีสาวธอมคนหนึ่ง
เขาใช้ทินเนอร์ราดแฟนตัวเอง
จุดไฟเผาพึบร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด
ไหม้ไปประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกาย
ญาติญาติก็เลยหอบเอกสารออกมาร้องขอความเป็นธรรมว่า
คดีความมันเหมือนจะนิ่งไปหรือเปล่า
คดีจะพลิกหรือเปล่าช่วยกันติดตามเรื่องของคดีความกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ

ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนคุณผู้ชม
ก็จะมีสาวธอมแฟนสาวเพื่อนบ้าน
จริงเขาก็ตั้งวงดื่มกันอยู่ในบ้าน
จู่เนี่ยเหมือนมีปากเสียงกันฮะ
เอาทินเนอร์ราดกองผ้าก่อน

มีการจุดไฟเผากองผ้าแล้วก็ลุกลามไปติดแฟนสาว
ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำเอาน้ำราดสุดท้ายถอดเสื้อผ้าวิ่งออกมาอยู่หน้าบ้านถูกไฟเผาไป
ทั้งตัวนะครับเหตุการณ์ที่มัน
เกิดขึ้นอยู่ที่ซอยอ่อนนุษย์สี่สิบหกชุมชนดาราฉายแขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็ทราบชื่อว่าหญิงที่ถูกไฟคลอกนั้นก็คือนางสาววรวรรณจัดสวยหรือว่าบัวอายุห้าสิบเอ็ดปี
ผู้ก่อเหตุก็คือเป็นแฟนเป็นธอมนะฮะชื่อว่ามาลัยทองหรือว่าเรไรอายุ สี่สิบแปด ปี
ทีมข่าวเองก็ไปคุยกันกับพี่ชายของสาวธอมที่ก่อเหตุเขาก็ยอมรับว่าทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อย
ก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกันเรื่องเงินเพราะค้าขายไม่ดีก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นมูลเหตุในการก่อเหตุ
แฟนในครั้งนี้หรือเปล่า ผู้ก่อเหตุก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ส่วนเรื่องของคดีความนั้นก็ได้มีการปรึกษากับพี่ชายที่เป็นทหารแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็จะไม่เข้าไปยุ่งนะครับ ค่ะ
เป็นเรื่องเงินมากกว่า เรื่องเงินมากกว่าเพราะว่าแม่เขาช่วยตั้งเยอะแล้วขายของไม่มีเงินมากเงินแม่ไปลงทุนขายกับข้าวนะครับ เอาเงินไปลงทุนขายกับข้าวขายแล้วก็ขาดทุนแล้วก็เจ๊งแล้วมาเอาเงินแม่แม่ก็บอก
คนไม่เลือก ด้านน้อง
ของหญิงสาวที่บาดเจ็บคือนางบุญมี
เดินทางมาขอความช่วยเหลือจากทนาย
รณรงค์แก้วเพชรนะฮะประธานเครือข่าย
ลนลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคมก็บอกว่า

และกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะทราบมาว่าฝั่งของคู่กรณีนั้น
แม่พี่ชายเป็นทหงทหารยศใหญ่

พร้อมกันนั้นก็อยากจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

เพราะตอนนี้ถูกแจ้งแค่วางเพลิงอย่างเดียวเท่านั้น
นะฮะส่วนอาการของพี่สาวที่เจ็บนั้นค่อนข้างหนักครับ
ครอบครัวก็หมดเงินกับการรักษาไปแล้วไปเยอะมาก
อยากได้ความรับผิดชอบจากฝ่ายคู่กรณีบ้างนะครับ
เพราะนั่นมันก็ถามว่าเอาไว้ที่ไหน ส่งรูปให้ดูหน่อย เหมือนเหมือนไม่เชื่อ ว่าตายจริงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แน่ใจหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คำพูดที่เขาคุยกับเราตอนนั้นอะ ไม่ใช่เจนไม่ใช่เจนคุย อืมเพราะว่า ปกติไม่ใช่คุยแบบนี้
ทางด้านของทนายก็บอกนะฮะว่าคดีนี้เนี่ย
ผู้เสียหายก็ยืนยันว่าทางคู่กรณีจุดไฟเผาตน
ไม่ได้จุดไฟเผาทรัพย์สิน

คือตอนแรกที่บอกว่าเผากองผ้าแล้วลามไปติด
ไม่คนเจ็บบอกว่าเขาตั้งใจเผาดิฉัน

ไม่ใช่เรื่องของการวางเพลิงเผาทรัพย์
อย่างที่มีการพูดออกมานะฮะ
บัญชาการตำรวจนครบานให้มีคำสั่งให้

ว่าข้อหาที่ตั้งไปนั้นมันตรงกับความเป็นจริงหรือเปล่า
ก็ยังไม่ทราบนะครับคือทางครอบครัวอยากจะให้เป็น
ข้อหาพยายามฆ่าไม่ใช่แค่วางเพลิงเผาทรัพย์เท่านั้นนะครับเพราะว่า